อีกหนึ่งเรื่องที่จะมาคุยกันกับเรื่องของการขับรถ
เมื่อวานนี้เป็นคลิปที่มีแท็กซี่ลวนลามผู้โดยสารผู้หญิงครับ
วันนี้แท็กซี่ผู้ชายนะครับไปทะเลาะกับคนขับรถ
ซึ่งเป็นผู้หญิงซึ่งเกือบจะวางมวยกัน

เกือบจะต่อยกันระหว่างผู้หญิงกับผู้ชาย

ขึ้นนี่เดือดมากเลยนะฝ่ายหญิงอะ

ก็เป็นคลิปจากกล้องที่ติดอยู่ที่หมวกกันน็อกของคนขับรถจักรยานยนต์นะครับ

และผู้ชายขับแท็กซี่คือเขาพยายามทำให้สองคนนี้ใจเย็นลง

ในขณะที่ผู้หญิงคนขับรถเก่งก็ยืนต่อว่า
คนขับแท็กซี่อยู่ด้วยความที่โมโหตามที่ยินเสียงเมื่อสักครู่
ผู้หญิงคนนี้เล่าให้ฟังบอกว่า

จู่คนขับแท็กซี่ก็เปิดไฟเลี้ยว

ตะโกนต่อว่าคนขับแท็กซี่ไป
ทีนี้คนขายแท็กซี่เองก็ตอบว่ากลับมาด้วยคำที่หยาบคาย
ประมาณว่าให้มาทำมาหากินบ้างเถอะอะไรประมาณนั้นนะครับ
ก่อนที่จะปลาขวดน้ำใส่รถเก๋งของผู้หญิงคนนี้ด้วย

ก็เป็นเหตุให้แน่นอนผู้หญิงคนขับรถเก๋ง
ไม่ไหวแล้วครับทนไม่ไหวเลยก็ลงมาจากรถ
แล้วก็ไปต่อว่าคนขับแท็กซี่ให้ลงมาจากรถเหมือนกัน
ซึ่งคนขับแท็กซี่เองก็มีท่าทีเหมือนจะลงมา
แต่ว่าไม่ลงนะครับพร้อมกับต่อว่าผู้หญิง
คนขับรถเก๋งแบบไม่มีใครยอมใครกันเลยทีเดียวนะครับ

ผู้เห็นเหตุการณ์ก็ให้คนขับแท็กซี่เลื่อนรถไปจอดข้างทาง
แต่คนขับแท็กซี่กลับอาศัยจังหวะนี้ขับรถชิ่งหนีไปแบบต่อหน้าต่อตา
ไม่ลงไม่เคลียร์ไปเลยครับ
ผู้หญิงคนขับรถเก่งกับเพื่อนพยายามวิ่งตามไปคุณผู้ชม
รวมถึงคนขับรถบิ๊กไบท์เองก็พยายามขี่ตามเหมือนกัน
เห็นเลยเนี่ยว่าแคมขี่ตามแต่ไปแล้ว

ด้านคนขับบิ๊กไบท์ก็เลยโพสต์คลิปนี้กับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในโซเชียลให้ตัดสินกันเองว่าใครผิดใครถูก
ตอนนี้ก็กำลังกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักทีเดียวนะฮะ
อันนี้ก็เกือบจะเกิดการวางมวยนะครับ
สุดท้ายเนี่ยก็หนีไปนะครับ